ซึ่งกางเกงที่ใส่โดดเชือกนะวันนั้น
ก็ไม่ใช่การใส่โดดเชือกนะวันแรกนะครับ
แต่วันนั้นเรายัดแกนทิชชู่เอาไว้นะครับ

เราเล่น อันนั้นหก ตื่นนอนมาแล้วมาออกกำลัง

คุณเคยมีอาการนั้นใช่ไหม?
จริงแล้วเพราะว่าเพราะว่ากางเกงเป็นกางเกงนอนด้วยแหละเออมันมันเลยเห็น
มันเลยเห็นว่าเป็นภาพพริ้วอะไรประมาณนั้นแค่นั้นเอง

นะครับแล้วกางเกงอาจจะเป็นกางเกงที่หลวมไปนิดนึง

ให้ดูโดดเชือกไปดูปลายเชือกซะงั้นก็

มารู้อีกทีก็คือไม่ได้เอกใจเลยครับ
ครับผม ครั้งแรกที่ใส่กางเกงตัวนี้กับครั้งนี้ มันก็เท่าเดิมนะ

หรือว่าโดนยุงกัดอะไรก็ไม่มีไม่มี

เอาว่าเป็นเรื่องสนุกสนานขำขันไปแล้วกัน

แต่ปัจจุบันสองสามวันที่ผ่านมาก็

ตอนโดดเชือกต้องเช็คก่อนต้องเช็คก่อนว่ามัน

เกงผ้ายืดอย่างเงี้ยไปครับผมแล้วก็

ไม่มีอันไหนว่ามันมองไม่เห็นก็ถือว่าโอเคแล้ว

ก็คงจะต้องระมัดระวังทุยระมัดระวังไหมก็ไม่นะผมกระโดดเชือกเป็นปกติ
เพียงแต่วันนั้นกางเกงมันอาจจะพลิ้วไปหน่อย
ไม่ใช่เรื่องอะไรที่มันจะต้องมานั่งซีเรียสหรืออะไรครับก็ยังโดดเชือกโดดเป็นปกติทุกวันเป็นการออกกำลังกายอืม ครับ ปลายปีปลายปีครับอันนี้ผมได้เลิกคร่าวๆแล้วก็เดี๋ยวพอได้เลิกแน่นอนเดี๋ยวเชิญพี่ๆแล้วเดี๋ยวจะมาบอกอย่างอย่างเป็นทางการอีกทีหนึ่งว่าการทำในข่าวดีที่บอกว่าจะแต่งงาน
วันไหนแต่ว่าเอาตามเลิกสะดวกก็คือจะประมาณพฤศจิหรือธันวา
ตอนนี้อยู่ในช่วงที่ให้คุณแม่ไปดูเลิกอยู่ว่าเราเลิกสะดวกเรามันมันซิงค์กับคิวคิวเลิกที่มันได้นะวัน
มันจะได้รีบจองสถานที่แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างลิสต์รายชื่อแขกอะไรให้เรียบร้อย
งั้นเดี๋ยวพอปลายปีเราจะมายุ่งแล้วเดี๋ยวมันจะไม่ทัน
ครับ คิดไว้มั่งหรือยังคะว่าแบบธีมงานจะเป็น

สีแดงไม่มีชุดเป็นทางการ

เสื้อยืดได้อะไรก็ได้ห้ามรองเท้าแตะแค่นี้

ก็จะเป็นกึ่ง outdoor กึ่ง indoor คืออยากให้ทุกคนมาแล้วสบายๆ
แล้วก็ไม่รู้สึกว่ามางานแต่งอยากให้รู้สึกว่าเออมางานของมันสองคนแล้ว
อะไรวะทุกอย่างดูเป็นตัวมันไปหมดเลยผมชอบสีแดงคุณพลอยชอบอะไร
ฟุ้งฟิ้งอะไรก็จัดให้เขาเป็นมุมอะไรของเขาไปนะครับก็ให้เขาจัดกันเอง
ครับ งานช้างงานใหญ่เลยไหมครับพี่
จริงแล้วอยากได้งานที่เล็กที่สุดแต่ว่า เอาเท่าที่มันจะเล็กได้แล้วกัน
คือไม่อยากให้รู้สึกว่าดูแลใครไม่ได้เลยเจอกันแค่สวัสดีครับขอบคุณมาก
ไม่เจอกันอีกเลยในงานครับยังอยากรู้สึกว่าสนุกสนานกันอยู่
แล้วแบบเจอเป็นไงบ้างขอบคุณอะไรอย่างนี้บ้าง
ให้มันมีการทักตรงทักทายปฏิสัมพันธ์กันบ้างไม่ใช่แค่สวัสดีครับ

คือเอาจริงคือไม่อยากให้มันใหญ่มากก็เอาตามความเหมาะสมแล้วกันครับ
ว่ามันจะได้ขนาดไหนเดี๋ยวลองมา list กันอีกทีหนึ่ง ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
พี่การนะขออีกนะครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป